ต่อเนื่องไปเลยนะครับไป ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ค่ะ
หมอใจบุญเปิดคลินิกรักษาฟรี
รักษามา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะ

เพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงราชการที่สิบ
แล้วก็สมเด็จย่านะครับคุณผู้ชม
บรรยากาศที่หน้าคลินิกสนทยาการแพทย์
ของนายแพทย์สนทยาวัฒนโกศล
บนถนนนิวาสอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำเมื่อวานนี้นะครับคึกคักเป็นพิเศษ
คนไข้เข้าคิวรอรับการตรวจรักษาเป็นจำนวนมาก
เพราะเปิดบริการตรวจรักษาโรคฟรี
เพื่อเป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
และเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
โดยเปิดรักษาต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ยี่สิบสาม แล้วครับ ครับ
หมอสนทยาก็เล่าว่าชาวบ้านเนี่ยครับมีการเรียกขานว่าคือหมอใจบุญ ชื่อเรียกนี้นะครับครับ
เป็นแพทย์ประจำตำบลโรงพยาบาลเออเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ได้ลาออกมาเปิดคลินิกในปี สองพันห้าร้อย
หลังจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสวรรคต
และให้บริการตรวจรักษาฟรีให้กับประชาชนที่เจ็บป่วย
เป็นประจำทุกปีครับปีละสองครั้งในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม และวันที่ ห้า ธันวาคม
โดยใช้งบประมาณส่วนตัวและเพื่อนแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลต่างๆ
ทั้งในและต่างจังหวัดมาร่วมตรวจให้บริการด้วย
จนกว่าจะหมดลมหายใจ
และจะให้ลูกชายสารต่อเจตนารมณ์นี้ต่อไปด้วย
เพื่อเป็นการตอบแทนคุณของแผ่นดิน
นอกจากนี้นะครับยังมีร้านค้าห้างร้านต่างมาร่วมตั้งโรงทาน
นำอาหารคาวหวานน้ำดื่มมาแจกกว่า หกสิบ ร้าน
บริการตัดผมชายหญิงและบริการนวดแผนโบราณให้ฟรีอีกด้วยนะครับ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นห่วงเดือนมหามงคล
แล้วก็เดือนแห่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วย

ในการร่วมทำความดีในทุกรูปแบบเลยนะครับ